เอาไปต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันบ้างค่ะ
หวานจนหน้าหมั่นไส้เหลือเกินนะคะสำหรับบี้แล้วก็กุ๊กกิ๊บ
ล่าสุดเนี่ยเป็นทริปสวีทหวาน

แบบไปแบบชนิดเร่งด่วนมากวันเดียวกลับนะฮะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เห็นคลิปกันบี้น้ำตาแตก
ดิฉันคิดว่าเศร้าใจที่คิดถึงลูก
คิดถึงลูกหรือเปล่าไม่รู้แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าปกติเราจะเห็นบ้านนี้ไปไหนมาไหน
ยกแพ็คเนาะคุณแม่กุ๊บกิ๊บคุณพ่อบี้แล้วก็น้องเป่าเป่า
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เพื่อศิลปินสุดฮอตในดวงใจชาวไต้หวันอย่างเจโจค่ะ
หนุ่มบี้ทัศภาก็เลยขอจูงมือสีภรรยาไซส์มินิสุดแซ่บกุ๊บกิ๊บ
เดทไปไกลกันที่ฮ่องกงเพื่อไปชมคอนเสิร์ตของนักร้องไอดอลโดยเฉพาะ
เรียกได้ว่างานนี้ส่องแล้วส่องอีกไม่มีเป่าจะทิ้งลูกไว้บ้าน
พ่อกับแม่ขอไปดีด้าไปเที่ยวกันนิดนึงแล้วกัน
ขออกห่างอกหนึ่งวันเต็มนะคะ
ถึงกระนั้นค่ะก็ไม่รู้ว่านี่เป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้หนุ่มบี้หลั่งน้ำตาลูกผู้ชาย

น่าเอ็นดู

อเราก็อุตส่าห์จะอินว่าเออคุณพ่อเขาห่างลูก
วันหนึ่งก็ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้
แต่ตัดภาพมาที่คุณแม่นี่หัวเราะใหญ่เลย
ปรากฏว่าคุณผู้ชมหลายคนที่สงสารเนาะว่าสงสัยคงจะคิดถึงลูก
ไม่ใช่จ้ะทั้งสองคนกำลังอินกับภาพยนตร์ดูกันอยู่บนเครื่องบิน
เอ็นดูเป่าแล้วนะ ทีนี้ เอ็นดูเป่าเปาแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
เขากลับบ้านกันไปก็เป็นภาพโอ้โหทั้งฟัดทั้งหอมเป่ากันใหญ่เลยนะ

เขาเรียกทริปนี้ว่าอะไรนะทริปเลวทิ้งลูก